อย่างที่บอกไปวันนี้เรือนขวัญหายไปไหน
นางไม่ได้อู้คุณผู้ชมไปทำงานไปเป็นตัวแทนรายการของเรา
ไปงานบุญใหญ่เลยที่วัดจุกเชยจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
เห็นว่าไม่ได้ไปคนเดียวนะเห็นว่าไปส่องเด็กวัด
หล่อมากคุณผู้ชมค่ะหล่อระดับพระเอกจะเป็นยังไง

สวัสดีค่ะเรือนขวัญ
ค่ะพี่แจ๊กกะรีนเชอรี่นะจ๊ะ

เหรียญสารพัดเจริญที่วัดจุกเชอ

วันนี้คนเนี่ยมาคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้หลวงพ่อช้างถือเลิกงามยามดีวันที่เก้าเดือนเก้า
ทำพิธีพุทธาพิเศษเหรียญสารพัดเจริญ

จะมีความเจริญทุกด้านในชีวิตค่ะ
แล้วก็วันนี้นะเรือนขวัญเนี่ยไม่ได้มาร่วมพิธีแค่คนเดียวนะคะ
เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่ามีคนบันเทิงมากมายเลย
ที่นิยมเดินทางมาไหว้ขอพรค่ะ

รับหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีค่ะ
พาเรือนขวัญไปไหว้ขอพรท้าเวสุวรรณด้วย
ไปเพื่อพี่แจ๊กกะรีนเชอรี่แล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะบอกเลยนะคะว่า
ทั้งคู่เนี่ยนะรู้สึกว่าเป็นบุญมาก
แล้วก็ดีใจมากเลยที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ
ส่วนตัวค่ะก็เตรียมบูชาเหรียญรุ่นดังกล่าวกลับบ้านไปอย่างแน่นอน
เดี๋ยวขวัญว่าจะขอบูชาไว้สักหนึ่งองค์ก็แล้วกันนะคะ

ดลและน้องเจจู เฮ้ย ทู เจ ครับ งานงามไส้เลยนะ
เล่นมุกนิดนึงเผื่อคนหล่อเขาจะสนใจ

แต่ว่าวันนี้นะครับที่วัดจุกเชอฉะเชิงเซา
ก็จะมีเขาเรียกว่าพิธีพุทธาพิเศษ

ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเป็นเหรียญที่มีกระแสดังมากนะครับ
แล้วก็มีคนจากทั่วทั้งประเทศเลยหลั่งไหลมา

สารพัดเจริญก็คือก็คือเหรียญเดียวเนี่ย จัดเต็ม
แล้วจริงหลวงพ่อเนี่ยวางอัคระ
แล้วก็วางแบบไว้เป็นสิบปีแล้ว
คือมีความเชื่อแล้วกันว่าว่าการที่เราได้เข้าวัดได้ได้
ร่วมพิธีดีแบบนี้มันหาโอกาสยากครับ
เพราะว่านานทีจะมีพิธีใหญ่ขนาดนี้
แล้วกับพ่อที่เราก็ศรัทธาเองมากอะไรอย่างนี้
โดยปกติแล้วก็จะหาหลวงพ่อที่ท่านมีเมตตาอย่างนี้ยาก
จนมาเจอท่านเราก็แบบประทับใจมาก
นอกจากมาร่วมงานร่วมบุญกันแล้วนะคะ
เราก็ยังมีการเผื่อแผ่บุญ
ไปถึงแบบว่าคนอื่นด้วยในการให้โชคให้ลาบ
เมื่อกี้แอบเห็นจุดทูบไว้รอแล้วใช่ไหม?

เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะว่าได้เลขอะไรเนาะ
ไปจ้า ไปเลยครับ บอกแล้วนะว่าไม่ต้องห่วงค่ะ ขวัญเนี่ยเอาเลขมงคลมาฝากแน่นอนนะคะ
ซึ่งขวัญให้น้องไนกี้นะเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนในการจุดทูปตัวเลขมงคล
ซึ่งเลขที่ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองมาลุ้นดูกันค่ะ

มหาพุทธาภิเษก เหรียญ
รูปเหมือนหลวงพ่อช้างเตชะปัญโยรุ่นสารพัดเจริญ และ หนึ่งศูนย์สอง
คุณผู้ชมจ๋าที่ขวัญบอกให้คุณผู้ชมเนี่ยดูเลขเอาเองไม่ใช่อะไร
เพราะขนาดเราสามคนเนี่ยนะจุดครั้งเดียวกัน
ยังมองเลขไม่ตรงกันเลยเดี๋ยวดูนิดนึงก็ละกัน
ไนกี้เองเนี่ยมองเป็น หนึ่งศูนย์สอง หรือว่า
แต่ว่าตัวขวัญเองเนี่ยอาจจะสายติตาไม่ดีหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าบอกเลยว่าเป็นเลขหนึ่ง
ขวัญมองเห็นเป็นอย่างนั้นนะแล้วพี่แจ๊คเกิดเชอรี่
มองเห็นว่าเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมด้วยนะ
ช่วยกันมองหน่อยนิดนึงนะคะส่งต่อไปกลับที่สตูดิโอเลยค่ะ